สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเพิ่งจะมีข่าวว่าน้องพลอย

โดนแก๊งมิจฉาชีพหลอกให้โอนเงินเพื่อซื้อโทรศัพท์
แล้วสุดท้ายน้องเครียดถึงขั้นว่าผูกคอฆ่าตัวตาย
จะเผาศพผ่านพ้นไปล่าสุดครับ

รอบนี้เกิดขึ้นกับคุณยายครับด้านหลังของมิ้นท์นะฮะ
คุณยายคนนี้อายุ แปดสิบ กว่าครับ

คุณยายซ่อนกลิ่นโดนแก๊งมิจฉาชีพหลอก

เงินทั้งชีวิตอะคุณยายเครียดหนักใช่

กรอกยานอนหลับ สี่สิบ เม็ดกินฮะ
หวังฆ่าตัวตายเขียนจดหมายลาตายแล้วด้วยนะฮะ

คุณยายซ่อนกลิ่นอายุ แปดสิบสอง ปีครับ
เป็นข้าราชการเกษียณอายุนะฮะ
อาศัยอยู่แถวย่านคลองเตยในกรุงเทพ

อายุ แปดสิบสาม เป็นข้าราชการเกษียณ
เช่นเดียวกันแล้วป่วยติดเตียง

ทำหน้าที่ช่วยดูแลสามีคุณยาย
ที่ไม่ค่อยแข็งแรงแล้วก็ช่วยดูแล
ความสะอาดดูแลงานบ้านต่างๆ

จู่ๆมีคนโทรศัพท์มาแล้วอ้างตัวเป็นไปรษณีย์ภูเก็ต
บอกคุณยายซ่อนกลิ่นว่ามีมีพัสดุมาส่งครับ

ดังนั้นให้คุณยายไปแจ้งความที่ภูเก็ตเลยครับ
ยายบอกว่าโอ้โหไปไม่ได้หรอก
ตาไม่ค่อยแข็งแรงยายเองก็เดินทางไกลไม่ไหว
ปลายสายเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ละกัน
เดี๋ยวยายเนี่ยคุยกับตำรวจนะครับท่านเป็นผู้กำกับการของโรงพัก อ้างตำรวจและอ้างยศใหญ่ด้วยนะฮะใหญ่สุดในโรงพักเลยให้คุยกับผู้กำกับจากนั้น นั่นแน่
การออกอุบายให้คุณยาย add ไลน์ครับ add ไลน์ที่มีชื่อว่าหน่วยงานปปงฮะ ใช่ครับ เป็นเหมือนกับชื่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบเรื่องของเงินทองต่างๆ อ๋ออันนี้ชื่อกลุ่มไลน์

ต้องตรวจสอบทรัพย์สินของยายทั้งหมดนะเนี่ย

พัสดุที่ส่งมามันผิดกฎหมาย
ยายมีส่วนเกี่ยวข้องผัวพันด้วยหรือเปล่าเนี่ย

ให้ยายโอนไปไว้ที่บัญชีกลางของปปง.
เพื่อที่ว่าหน่วยงานกลางเนี้ย

ดูให้ละเอียดว่ามีอะไรถูกอะไรผิดหรือไม่อย่างไร

คุยหวานล้อมคุณยายเกลี้ยกล่อมสารพัด
บอกยายถ่ายสมุดบัญชีธนาคารมาให้หน่อย
พอวางสายคุณยายถ่ายรูปส่งไปให้แบบนี้ฮะ

คุณยายก็ถ่ายรูปส่งไปแต่ว่าถ่ายเป็นแค่รูปปกเล่มนะ

และมิจฉาชีพเนี่ยคุยกับคุณยายจนรู้ว่ายายไม่ได้มีแอปธนาคาร
ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ยายครับ
ยายไปติดต่อกับธนาคารนะ

แต่ยายก็ยังไม่สามารถไปเปิดแอปธนาคารได้สักที
เพราะว่ายายไม่ค่อยสบายครับ

ยายส่งข้อความไปบอกตลอด
เพราะฝั่งนู้นเองก็คอยทักคอยถามมาเรื่อยๆ
เห็นไหมครับเนี่ยยายจะบอกเลยว่า

ไม่สบายปวดหน้าอก

แล้วก็นอกจากนี้ยายก็จะอัปเดตตลอด

ตาเองเขาก็ไม่ค่อยแข็งแรงสภาพคุณตา
ขอโทษนะไม่สะดวกจริง
คือยายเองก็ตอบกลับกับ

หัวข้างบนมีคำว่าตำรวจภูธรด้วย

ส่งข้อความไปบอกไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม
ความดันขึ้นคุณตาอยู่โรงพยาบาล
ช่วงนี้ยุ่งหลายเรื่องไม่มีเวลาไป

ทีมงานกลับไปหน้าเมื่อกี้ก่อนนะครับ

ครับ คุณยายพักผ่อนก่อนนะครับ
ถ้าเกิดดีขึ้นแล้วโทรมาหากระผมนะครับคุณยาย

โอ้โหสุภาพคูณสองปกติเราคุยกัน
ผม คุณ นี่กระผมเลยครับ อืม

จะไม่มีภาษาวัยรุ่นหลุดมาเลยนะ ดูจริงใจ

และสนิทใจมากเล่าเรื่องราวชีวิต

ในมุมหนึ่งนะคนเท่าคนแก่ไปแล้ว

บางทีแล้วไม่รู้จะคุยกับใครหันซ้ายหันขวาไม่เจอใคร
มีคนนี้คอยคุยคอยถามคุณยายก็จะเล่าให้ฟังเนี่ยฮะ
แล้วก็พิมพ์อัปเดตอะไรต่างไปทีนี้พอคุณยายไปธนาคาร
เพื่อขอเปิดแอปธนาคารปรากฏว่า
ทางธนาคารออมสินเนี่ยอนุญาตให้เปิดแอปพลิเคชันได้
ในแบงก์ออมสินคุณยายมีเงินประมาณสองล้านห้า ส่วนอีกหนึ่งแบงก์
ธนาคารกรุงไทยครับไม่อนุญาตให้เปิดแอปมีเงื่อนไขคือ
ถ้าจะเปิดแอปเนี่ยคุณยายต้องพาลูกหลานมาด้วย
ถึงจะยินยอมอนุญาตเปิดแอปพลิเคชันให้ดำเนินการได้
แบงค์นี้คุณยายเปิดแอปได้แค่แบงค์เดียว
มิจฉาชีพบอกอีกครับยายครับไปถอนเงินออกจากธนาคารกรุงไทย
แล้วเอามาฝากไว้ที่แอปของธนาคารออมสินที่คุณยายเปิดได้เลยก็แล้วกันครับ
เอามาให้หมดเลยนะครับ ต่อไปนี้เราจะทำการผ่านแอปพลิเคชันแทน
เพื่อความสะดวกฮะ กรุงไทยเนี่ยเป็นบัญชีที่คุณยายแกเปิดเอาไว้รับเงินบำนาญ
ส่วนออมสินนี่คือเงินเก็บตลอดชีวิตข้าราชการของแกสองคนตายายทั้งชีวิต
จากนั้นคุณยายทำรายการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารต่างครับแล้วก็เติมเงินผ่านแอปพลิเคชันด้วยนะฮะ
รวมแล้วประมาณ ยี่สิบ ครั้ง ตั้งแต่ สิบห้า กันยาจนถึง ห้า ตุลาคมครับ
ยอดเงินสูงสุดเนี่ยหนึ่งล้านบาทถ้วนนะฮะ รวมแล้วเป็นเงินทั้งหมด สองล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาท สามสิบเอ็ด สตางค์อืม
ในระยะเวลาหลายวันที่คุณยายโอนเงินไป มินและคุณผู้ชมครับ
คุณยายไม่ได้บอกลูกหลานเลยสักนิดเดียวฮะไม่ปริปากพูดเรื่องนี้เลย
มันขู่ไว้ใช่ไหมคะ มันกำชับมาไอ้มิจฉาชีพเนี่ยมันสั่งห้ามเลย
บอกว่าอย่าใช้คำว่าโอนเงินในไลน์และเวลาโทรคุยเนี่ยก็ให้ไปคุยในจุดที่ไม่มีกล้องวงจรปิด
จุดลับตาคน ห้องน้ำครับ แต่คุณยายเขาเชื่อใจสนิทใจไปแล้วไง อืม
ด้วยข้อความต่างที่มันหลอกลวงก่อนหน้านั้นทำตัวเป็นคนดีนะฮะ
ทีนี้เรื่องมันมาโป๊ะแตกตรงที่ว่าพอคุณยายซ่อนกลิ่น จะต้องจ่ายเงินให้ลูกจ้าง
อ้าวเงินโอนไปหมดแล้วผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็หน่วยงานกลางเขาตรวจสอบอยู่อะ
แกไม่มีเงินไง ก็เลยไปขอยืมเงินจากหลานชายมาจ่ายให้กับลูกจ้าง
ลูกหลานก็เลยเอ๊ะ เดี๋ยวนะ ตากับยายก็มีเงินหลายล้านนี่นา
แล้วทำไมถึงมายืมเงินลูกหลานมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าถามไปถามมาถึงได้รู้ว่า
คุณยายโดนหลอกครับยายซ่อนกลิ่นบอกเสียใจมากยายไม่อยากอยู่แล้วยายอยากตาย
ตุลาคมวันนั้นคุณยายตัดสินใจเขียนจดหมายลาตายครับ
จดหมายนี้ที่เขียนด้วยลายมือครับ
คำสั่งเสียครั้งสุดท้ายแล้วลงวันที่ว่า สิบแปด ตุลาหกหก
ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีลมหายใจแล้ว
ก็บอกเลยว่าเนี่ยฮะ
ให้ไปรับเงินช่วยเผาศพสามเดือน

แล้วก็ระบุเลยว่าเผาที่วัดคลองเตย
ติดต่อสำนักงานหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้
ยายเขียนสั่งเสียเอาไว้ทั้งสิ้น

คือคุณยายกรอกยานอนหลับ สี่สิบ เม็ดเข้าปาก
หวังว่าหลับแล้วหลับยาวไม่ฟื้นมาอีกฮะ

ไม่มีอาการใดเดชบุญคุณยายรอด

คุณยายซ่อนกลิ่นเอาโน้ตที่จดเอาไว้

คุณบอมอภิวัตครับไปตามเรื่องนี้

รายการทรัพย์สินตัวเองมีอะไรบ้าง

คุณยายอธิบายอย่างละเอียดยิบฮะ
ตามที่มิจฉาชีพมันแจ้ง
มันบอกว่าให้ยายทำอันนี้อันนี้อันนี้
ยายเล่าละเอียดทั้งหมดเลยครับ
ขึ้นมาคงไม่มีลมหายใจแล้วล่ะ ก็สั่งลูกว่า ไม่ต้องไปทำอะไรใหญ่โตเอาไว้เผา ให้เสร็จ ไม่ต้องไปบอกเล่าใครไม่อยากจะอยู่ไม่อยากจะอยู่แล้ว ก็ไม่คิดแล้วล่ะ
เพราะว่าได้กำลังใจจากลูกชายนี่แหละ
เขาช่วยเคลียร์ปัญหาให้
เขาพูดชี้ผิดชี้ถูกให้เราฟัง

คุณยายบอกว่าไม่คิดลาตายไม่คิดฆ่าตัวตายอีกแล้ว

แต่ไอ้มิจฉาชีพที่มันทำแบบนี้กับเหยื่อหลาย

คุณยายแกส่งไปบอกขนาดนั้นแล้วว่าตาป่วยติดเตียงไม่สะดวก
ยายก็ต้องเช็คปอดเช็คหัวใจอะไรต่างนานา
มันยังทำทีเป็นห่วงใยแล้วก็หลอกเอาเงิน

ไอ้จุดขอดูตัวเลขอีกทีได้ไหมคะ

เศษสตางค์มันยังเอาไปหมดเลยนะคิง

นี่ทำกับผู้เฒ่าผู้แก่ที่เงินเก็บทั้งชีวิตด้วยนะฮะ

คุณพี่ตระกูลบอกว่าแม่เริ่มป่วยเป็นอัลไซเมอร์ด้วย อื

ตอนที่รู้เรื่องตอนแรกตกใจมากรีบไปแจ้งความ
แล้วสิ่งที่บีบหัวใจคนเป็นลูกมากที่สุด
ก็คือจดหมายคำสั่งเสียสุดท้ายของแม่
พี่ตระกูลบอกว่าอยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์
ให้กับทุกครอบครัวทุกบ้านทุกคน
ให้ดูแลคนที่เรารักอย่างใกล้ชิด
เพราะสมัยนี้มิจฉาชีพมันมาทุกรูปแบบ

ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่ถึงผู้เท่าผู้แก่

ขณะเดียวกันอยากให้ทางธนาคารเพิ่มมาตรการ

อย่าปล่อยปละละเลย อย่าหละหลวมเด็ดขาดครับ
บอกตามตรงว่าเงินเสียไปเถอะ
มันมันหาใหม่ได้อยู่แล้วล่ะครับ

มันมันเกิดมาได้ครั้งเดียวเนาะ

นี่คือเป็นเหมือนร่มโพร่มใจให้ลูกหลานนะ
ถ้าเกิดตัวเองทำอะไรไปแล้วลูกหลานจะเสียใจขนาดไหน

ยังจะต้องมาเสียใจกับเรื่องนี้อีก มันก็ไม่
ควรก็บอกแกว่าเอออย่าไปคิดอย่างนั้น
ตรงกันข้ามมันต้องทำร่างกายให้แข็งแรง

หลังจากนั้นก็พาคุณยายซ่อนกลิ่นไปให้ปากคำ

แต่ทีนี้ด้วยความที่คุณยายอายุเยอะแล้ว แปดสิบ กว่าครับ

มิ้นคุณผู้ชมเห็นภาพนี้แล้วก็ยิ่งสงสารนะฮะ อื
เนี่ยถ้าคนที่มันคิดจะทำนะ
จิตใจมันยังมีมโนสำนึกอยู่ในใจนะ
ดูสิคุณยายต้องใช้ไม้เท้าค่อยเดินแบบนี้
เวลาจะขึ้นจะลงมันยากเย็นแสนเข็นมากนะครับ
ทางผู้กำกับการสนทุ่งมหาเมฆบอกว่า

และล่าสุดฮะคุณผู้ชม ข่าวมา ร้อนๆเมื่อกี้เลยครับ เจอ ไหมคะ
ตำรวจบอกว่าได้อายัดบัญชีปลายทางที่คุณยายโอนเงินไปแล้วนะฮะ
และรู้ชื่อเจ้าของบัญชีเหล่านี้แล้ว
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้ว่าเงินยังอยู่ในบัญชีหรือไม่
อีกไม่นานน่าจะรู้ตัวและก็สามารถควบคุมตัวมาดำเนินคดีได้
เมื่อกี้ผมเห็นภาพที่คุณยายก้มหน้าระหว่างเดินขึ้นบันได

เครียดทั้งเหนื่อยกว่าจะก้าวขึ้นแต่ละขั้น
ขึ้นไปว่าเหนื่อยแล้วเวลาลงอีก
คุณยายครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
และใครที่คิดจะทำแบบนี้อย่าทำเลยฮะ
คิดถึงว่าถ้าเกิดมันเกิดขึ้นกับคนที่คุณรัก

คุณไม่กลัวคนที่คุณรักเขาต้องมาเสียใจ
หรือว่าถ้าเกิดเขาคิดสั้นแล้วเขาทำสำเร็จจริงจะเป็นยังไง
คนแบบนี้อาจจะรักแต่ตัวเองนะคะ